คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ก็ร้องหาหมอปลามือปราบ
สัมภเวษีค่ะก็เชื่อว่าหมอปลาน่าจะเป็นงานถนัด
เพราะว่าเขาอยากให้ช่วยปราบผีให้หน่อย ปราบผีนะ
ที่มหาสารคามค่ะผู้หญิงคนนี้นะคะอายุสี่สิบห้าปี
ขอเรียกเธอด้วยนามสมมุติว่านางนกนะคะมีอาการกรีดร้องทุลนทุลาย
แบบอาการเหมือนผีเข้าเลยอะพี่อุ๋ยเดี๋ยวลองไปดูหน่อยค่ะ
เศร้า อืมเดี๋ยวตนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดหนึ่งผูกขา ผูกขา ขากับผูก จ้าบ่ลงจ้าบ่บ่ลงของหน้าอยู่ พี่พี่สาวเราอยู่กรุงเทพอันพี่สาวพี่ชายอยู่กรุงเทพเราอยากเห็นจ้า
นี่ค่ะนางนกนามสมมุติอายุสี่สิบห้าปีคือญาติพาไปทำพิธีรดน้ำมนต์และทำพิธีไล่ผี
สายสินมัดแขนพันรอบตัวแล้วเธอก็ร้องด้วยความเจ็บปวดญาติต้องคอยจับแขนเอาไว้
คือญาติบอกว่าถ้าไม่ใช่ผีสิงแล้วจะร้องทำไม โดนน้ำมนต์โดนสายสินแล้วทำไมต้องร้องขนาดนี้ก็
ยิ่งเชื่อไปใหญ่เลยว่าเนี่ยโดนผีสิงแน่เลยครับอีกคลิปนึงค่ะตอนดึกนางนกลุกขึ้นมากรีดร้อง
เพราะว่าถูกผีเข้าญาติบอกนะคือเหมือนกับถามหาบุรีอะไรอย่างนี้
ญาติก็เอาดอกไม้ทูบเทียนมาทำพิธีไล่ผีค่ะเดี๋ยวลองดูค่ะ
ต้องการแบบไหน เออ บอกได้ไหม บอกได้ไหม ที่ต้องการยังยังเฮือนน้ำลูกน้ำหลาน เออ เออ จะเอาแบบไหนเฮ้ย เฮ้ยจะไปยุ่ใส่ เออก็บอกลูกว่า ไม่ล่ะที่ พ่อกันไหม
แล้วอาการเป็นแบบนี้ตลอดเลยค่ะญาติบอกทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
แต่ส่วนใหญ่กลางคืนจะหนักหน่อยครอบครัวคือแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ
เวลาผีเข้าก็จะกรีดร้องพูดเพ้อลูกหลานก็ต้องเอาดอกไม้ทูบเทียนมาขอขมา
แล้วก็พยายามจะถามเหมือนในคลิปอะค่ะว่าแบบมาเข้าสิงทำไมต้องการอะไรอะไรอย่างนี้
เขาตอบไหม ไม่พี่อุ๋ยเขาไม่ตอบ
ก็ต้องเป็นอย่างนี้ทุกคืนอย่างนี้หรอ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
หมู่สิบเจ็ดตำบลหวายอำเภอวาปีปฐุมมหาสารคาม
ไปคุยกับสามีของนางนกนายตะวันอายุห้าสิบสองค่ะ
ตะวันบอกว่าปกติก็นอนกับนางนกภรรยานี่แหละ
แต่จู่นางนกก็ลุกขึ้นมาร้องโวยวายชักกระตุกตัวเกร็งอาเจียนร้องห่มร้องไห้

บางครั้งเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ

สองสามเดือนที่ผ่านมาเป็นแบบนี้บ่อยมาก

ไปหาหมอผีไปหาพระไปหาหมอที่โรงพยาบาล

เราที่เป็นเล่าเทียนเป็นหนาวหนาวห่อนๆนะครับ เป็นนักแขน
ทีมข่าวของเราก็เลยขอคุยกับนางนกนามสมมุติคนที่ถูกผีเข้าเลย

เธอก็บอกว่าอาการแบบนี้มักจะเกิดขึ้นตอนกลางคืน
แล้วเธอก็ไม่รู้ตัวจริงว่ามันเกิดอะไร
บอกว่ามันหลายปีแล้วที่มีอาการแบบนี้เวลาที่มีอาการเธอรู้สึกแค่แน่นหน้าอกเหมือนใจจะขาด
อืม พอผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงพอผีออกจากร่างไป ลูกกับสามีก็ชอบมาถามว่าอาการเป็นยังไงบ้าง
เธอก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้หมอปลามาช่วยเธอหน่อยได้ไหมล่ะ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทั้งบ้านแล้ว

บอกว่าน้องสาวมีอาการแบบนี้ทุกวันจริงวันละหลายรอบ
อาจจะเป็นผีแถวบ้านหรือสัมภเวษี
บางวันต้องขอชีวิตน้องสาว
คือเหมือนบางวันก็ขอช้างม้าวัวควายอะไรอย่างนี้ด้วย
ลูกหลานเหนื่อยกันมากเลยต้องคอยเฝ้าอะต้องคอยทำพิธีคอยอะไร
คือเดิมเนี่ยนะคะน้องสาวน้ำหนักเกือบร้อยกิโลกรัมนะคะ
แต่ตอนนี้น้ำหนักเหลือหกสิบกิโลเพราะถูกผีเข้าผีสิงนี่แหละ

อยากให้ มาช่วยหน่อยครับเพราะว่า มันมีอาการ ที่ผีเข้านั่นแหละ
ไปวัดไหนก็ไม่หายสักทีนึง ไปที่ไหนที่ไหนก็ไม่หาย
พามาก็เหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิมอยากให้หายขาดครับ
เพราะว่ามันเป็นอาการทรมานมากกินไม่ได้นอนไม่หลับ
จากน้ำหนักร้อยกับร้อยเหลือหกสิบ
เราก็ทำให้ทำงานทำการไม่ได้
โอ้โหแบบนี้คนในครอบครัวบอกว่าคือมันไม่ใช่แค่นางนกที่จะเดือดร้อน

คนในบ้านคนในครอบครัวเดือดร้อนกันหมด
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเหนื่อยกันหมดทุกคนเลยอะ
ถ้าหมอปลามาช่วยได้ก็น่าจะดีเพราะเขาบอกเขาลองทำทุกวิถีทางแล้ว
หาหมอที่โรงพยาบาลอะไรก็แล้วก็ไม่ดีขึ้น
หมอปลาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

ไปช่วยดูให้ไปปราบผีตนนี้ให้ค่ะ